รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย แม่แนทอยากให้ลูกเลิกชกมวยไหมคะ อยากให้
แบบใจจะขาดแล้วค่ะ ไม่ไม่อยากให้เขา
ไปเลย พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอเขาบอกว่าคุณแม่เป็นอะไร ไหล่ตรงข้างหน้าค่ะมันหลุด
ถลกให้ดูหน่อยได้ไหมคะทานโทษ

แม่จะเอาพระสุธาหรือเอาแผ่นดินมาเทียบ
ก็ไม่เท่าความรักที่หนูมีให้แม่ค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
เข้าสู่รายการนะครับที่เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย
ของคนที่มีไฟมีความเป็นนักสู้ทุกคน
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ใครที่มีใจเป็นนักสู้มาครับสมัครเข้ามาในรายการของเรานะครับ
เรายินดีจะมอบเงินทุนสู้ชีวิตสูงสุดเลยนะครับ
ให้กับคนที่ทำได้ร้องแค่สิบเพลงถูกต้องหมดรับไปเลย

วันนี้นะครับเราจะทำหน้าที่รายงานความคืบหน้าของเรา
บรรดานักสู้ชีวิตที่ได้เคยมาออกรายการของเราแล้ว
เราประเดิมเทปแรกด้วยน้องสตางค์เด็กผู้หญิงตัวเล็กนะคะ
ที่อยู่ปหกเข้ามาพร้อมคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อเขาทำงานก่อสร้างตกตึกลงมาแล้วไม่สามารถเดินได้
ใช้คำว่าพิการนะคะคือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย
พอหลังจากรายการออนแอร์ไปค่ะคุณผู้ชม

ชีวิตของน้องดีขึ้นอย่างมาก
ตั้งแต่หนูไปออกรายการร้องได้ให้ล้าน
ชีวิตหนูก็มีดีขึ้นแล้วก็มีความสุขค่ะ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใจบุญ
แล้วก็ขอบคุณรายการนี้มากๆค่ะ

ของที่บริจาคมามากมายก็
มีแพมเพิร์สบ้าง เครื่องทำแผลบ้างครับผม
ข้าวสาร ปลากระป๋องน้ำปลาน้ำมัน

คือบางทีก็เยอะเกินเรากินไม่ไม่ไหวไม่หมด
ก็แบ่งไปให้ทางข้างบ้านเขา

เงินที่ พี่ใจบุญพวกพี่น้องใจบุญบริจาคมานี้
เข้าบัญชีน้องกับผมนี้ก็คือ
นาคตที่ดี ก็ขอขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้าน

หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็ดูแลพ่ออย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ

แสดงให้เห็นว่าเมืองไทยของเรานี้ไม่ไร้
คนดีคนมีน้ำใจจริงนะฮะ

เราอยากอวดความดีที่ทุกคนทำจริง
แล้วก็ขอบคุณจริงที่ทุกคนกรุณา

การต่อสู้นะคะของคนเรานี่แตกต่างกันออกไปนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็คือสู้เพื่อความอยู่รอด
สู้เพื่อปลดหนี้สู้เพื่อสุขภาพ
แต่ละคนก็ต้องทำกันทุกวิถีทางนะครับ

ต้องทำงานทั้งที่ร่างกายเจ็บร่างกายโอ้โหสารพัด
แล้วก็ล่าสุดถึงขั้น
ไปประกอบอาชีพที่แบบว่าต้องมีเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ

วัยกำยำรูปร่างแข็งแรงเป็นเด็กผู้หญิง

ใช่ครับนะฮะเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ
แต่ไปชกมวยเพื่อที่จะหาเงินมารักษาคุณแม่ของเขา
ช่างเป็นลูกที่กระตันอยู่ทีเดียวนะครับ

ซ่อนความเจ็บเพื่อรักษาแม่

นี่ครับชมหน้า ของนักมวยสาวของเรา

มารอบสองหายตื่นเต้นหรือยังดาว

คราวที่แล้วนะฮะคงจะจำกันได้น้องดาวมาเปิดตัว
แล้วก็ร้องไปหนึ่งเพลง
วันนี้อาจจะได้หลายหมื่นกลับไปนะครับถ้าตั้งใจดี ก็มากับคุณแม่
ด้านล่างนี้ขอต้อนรับนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดาวขา รักแม่ขนาดไหน รักที่สุดเลยค่ะ แม่จะเอาพระสุธาหรือเอาแผ่นดินมาเทียบก็ไม่เท่าความรักที่หนูมีให้แม่ค่ะ
ทีนี้พี่อยากถามดาวว่าอาชีพมันก็มีหลากหลายอย่างทำไมเราถึงเลือกอาชีพที่เป็นนักมวยอะคะดาว
อาชีพมีเยอะก็จริงค่ะ แต่จะมีอาชีพไหนที่หาเงินได้ง่ายเท่าการชกมวย
แค่ยอมเจ็บเพียงแป๊บเดียวแต่ก็ได้เงินมาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเงินที่เอาไปเยียวยาครอบครัวได้เบาลงไหมครอบครัว
เบาลงเยอะมากเลยค่ะ สามารถช่วยอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ
ปกติแล้วถ้าดาวไม่ไปชกมวยรายได้ที่บ้านมาจากทางไหนคะ
บ้านทำหนังต้มอะค่ะ หนังต้มนี่คือเอาหนังควายจากตลาด
จากโรงฆ่าสัตว์ค่ะแล้วก็เอามาต้มเผา
เอามาขูดโขนออกก่อนค่ะแล้วก็ไปเผาแล้วก็ต้มค่ะ
วันหนึ่งทำประมาณกี่กิโล ประมาณ สิบกว่าโลค่ะ
สิบกว่าโลนี่รายได้เป็นยังไงรายได้ไม่แน่นอนครับ
บางทีก็ได้ถ้าเยอะสุดก็วันละสองสามร้อยบาทนะคะกำไรอะ
แต่ก็ไม่พอสำหรับการใช้ จ่ายสี่ คนนะ ไม่พอ ใช้ จ่าย
มันต้มนี่นานไหมกว่าจะได้ที่เนี่ยกี่ชั่วโมง
ตื่นมาต้มตอนเที่ยงคืนค่ะเสร็จตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ
โอ้โหหกเจ็ดชั่วโมงนะกว่ามันจะได้ที่ของมันนะนะ
รายได้ตกละวันหนึ่งสองร้อยไม่พอแน่จึงตัดสินใจไปชกมวย
แม่แน็ตอยากให้ลูกเลิกชกมวยไหมคะ?
อยากให้เลิก อยากให้เลิกแบบใจจะขาดแล้วค่ะ

ที่จริงในความเป็นแม่คืออยากให้เขาตั้งใจเรียน
อยากให้เขา เรียนให้จบเรียนให้สูงที่สุดนะคะ
ดาวเรียนจบอยากทำอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ความจริงความฝันของนาคืออยากเป็นคุณครูค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคุณครูนี่ต้องเรียนสายสามานโดยค่าใช้จ่ายมันสูงค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าตัดสินใจไปเรียนสายอาชีพค่ะสาขาการบัญชีค่ะ
อย่างน้อยจบแค่ปวชสามก็มีงานทำแล้วอะค่ะ
แต่ว่าใจเราอยากจะเป็นครู ทำไมนะเราอยากอยากสอนคน
อยากรับราชการนะคะ

ค่ะราชการรู้สึกว่ามันมั่นคงอะค่ะ
แล้วก็อยากสอนเด็กให้เป็นคนดีด้วยค่ะ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายที่บ้านมีอะไรบ้างคะ

มีค่ายาแม่ค่ะ

ยาแก้ปวดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนอกจากค่ายาแม่แล้วมีอะไรค่าน้ำค่าไฟ

ว่าถ้าไม่พออย่างเงี้ยก็ต้องไปซื้อหลัวมาอีก อืมซื้อหลัวก็คือ

ทุกอย่างเราต้องทำเองออกเองหมด
ทั้งฟืนทั้ง หม้อต้มทั้งอะไร
เงินมันแบบมันหมุนไม่ทันเลยก็ต้องเอาเงินที่ไปต่อยมวยได้ไปซื้อก่อน

คุณแม่ครับอยากจะสอบถามถึงเรื่องตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ก็คือน้องเขาก็ซ้อนไปด้วยแต่น้องเขาไม่เป็นอะไร

ตั้งแต่วันนั้นมาแล้วไปหาหมอไหมครับตั้งแต่ตอนนั้น
เคยไปไปโรงพยาบาลอยู่ครั้งหนึ่งค่ะตอนที่ รถชนใหม่ๆค่ะ

เพราะว่ามันลุกไม่ได้ยกแขนไม่ขึ้นเลยค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอเขาบอกว่าคุณแม่เป็นอะไร?
ไหล่ตรงข้างนี้ค่ะมันหลุด
คือขั้นตอนการรักษาคุณแม่แน็ตหมอได้บอกไหมคะว่าเราต้องทำยังไง
ก็หลังจากที่ไปโรงพยาบาลวันนั้นแล้วก็หมอนัดไปอีกทีก็ไม่ไปเลยค่ะ

เพราะว่าเราไม่มีตังค์ค่ะ
คุณแม่แน็ตถลกถลกให้ดูหน่อยได้ไหมคะทานโทษ

ไหนคุณแม่แน็ตขอโทษนะคะโทษที

เจ็บค่ะ นี่นี่
ตอนนี้ถ้าจับแรงปุ๊บโอดโอยแน่

ปวดค่ะแล้วก็มันจะชาชาทั้งแขนเลยค่ะ

ตอนนี้แขนเราทำอะไรได้แค่ไหน
ก็สามารถทำงานได้บ้างค่ะ
คือถ้ายกของหนักก็ไม่ได้ค่ะ
บางทีนอนกลางคืนมันก็จะชาชาทั้งแขนเลยค่ะ
ชาแบบนอนไม่ได้เลยแล้วก็ปวดมาก
คือจะนอนตะแคงขวาก็ไม่ได้ค่ะ คู่กรณีเราไปไหนฮะ
ตอนชนเขาก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบค่ะ โดยการบอกว่าจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ โดยการ
แล้วก็ซ่อมรถอะไรให้

เขาก็พาไปโรงพยาบาลครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย
คือเราแล้วเรารู้ไหมคะว่าว่าเขาอยู่ที่ไหน

เพราะว่าตอนนั้นเขาขอร้องไม่ให้แจ้งตำรวจ
ไม่ให้แจ้งความคือเขารับผิดชอบเนี่ยค่ะ
คุณแม่แน็ตรบกวนคุณแม่ยืนให้หน่อยได้ไหมฮะ

ก็ยังไงก็แล้วแต่อันนั้นก็ผ่านไปแล้วนะฮะก็
แต่ว่าตอนนี้ที่สำคัญคือคุณแม่ต้องไปหาหมอ
แล้วนี่เขาทนมาเป็นครึ่งข้อนปีนะเขาทรมานนะคะ
ก็เดี๋ยวได้เงินจากตรงนี้ไปเนี่ย พาคุณแม่ไปหาหมอก่อนเลย
ถ้าจะต้องไปหาหมอเราต้องใช้เงินค่ะคุณป่า
และเงินก็อยู่ที่นี่แหละค่ะร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
ได้ไปแล้วหนึ่งเพลง มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทตอนนี้มาที่เพลงต่อไปกันเลยนะครับ
มาถึงเพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ลงนี้ดาวรู้จักไหมคะ รู้จักไหมครับ อ้าว รู้จัก
ร้องได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่ค่ะ

ดูจาก
มวยแล้วนี่แม่หวัดเสียว
เสี่ยงอยู่เสี่ยงอยู่นะครับ

เมื่อถึงคราวที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

มูลค่าสองหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

แผ่นป้ายใช้ได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้

ดาวอยากได้ตัวช่วยอะไรมากที่สุด

คำค่ะ เฮ้ยคำเดียวเหรอ?
คำเดียวเหรอเพลงนี้ไม่มั่นใจแค่คำเดียว ค่ะ
ก็ต้องอาศัยดวงแล้วตอนนี้

แผ่นที่หนึ่งถึงหกนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สามก็คือ

จำเสียงเลี้ยงพ่อค่ะ
ท่อนที่มีคำที่เราสงสัยอยู่ท่อนไหน
ไม่ต้องห่วง
เมืองหลวงก็เมืองเรา

เมืองหลวงก็เมืองเรา
จงไว้ใจลูกสาว
ทำงาน พอมีเงินเดือน
จะรีบส่องไม่เสียดาย
กจะหามา
โอเคไหมคะดาว โอเค โอเคค่ะ โอเคถ้างั้นจะให้ร้องเลยนะครับ
เพื่อจะได้เป็นการไม่รบกวนสมาธิของน้องดาวพร้อมนะครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ ขอให้โชคดีค่ะ
บย่องเยืองนาง กันห่างเมืองไม่ยา จากบิดอนมานา มองข้าวในนาแล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้
เพราะทั่วนาไรดินแดง เหยียบย่องเยืองยางปลายทางที่กรุงไทยพ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ยังมี
แรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอ ฝนแรง จำต้องไป ขายแรงมากันแลง กันตาย ไม่ต้อง
เมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะ มาให้
เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่